จะพาคุณผู้ชมไปกินบ้าบินมะพร้าวน้ำหอม ช่วงนี้กำลังฮิต
ถูกไหมปัดไปติ๊กต๊อกไปร้านไหนก็เจอแต่ว่าร้านนี้เด็ดมากอยู่ที่
จังหวัดนครปฐมนะคะจะอร่อยขนาดไหนไปพร้อมกันในช่วง สะบัด รอบ กรุงสบัด รอบกรุง
พูดได้เลยนะว่าร้านเนี้ยเป็นเบอร์หนึ่งต้นๆอันดับต้นๆของเมืองไทยที่ทำให้บ้าบิ่น fever จนถึงทุกวันนี้
เราขอเรียกว่าเป็นร้านบ้าบิ่นในอุดมคติเพราะมะพร้าวฉ่ำมากเยอะมาก
ว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมจริงๆขายอยู่ที่นครปฐม
และเราก็อยู่กันที่ร้านคุณหนูบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน ตลาดล่างซอยเจ็ดองค์พระปฐมเจดีย์
ไฮไลท์ของร้านนี้เลยนะ ข้างนอกจะกรอบ
แล้วข้างในก็จะนุ่มๆหนึบๆเนื้อมะพร้าวเต็มชิ้นหอมมะพร้าวมาก
พ่อค้าแม่ค้าหน้าเตาคือทำกันไม่หวัดไม่ไหว
ไหนจะหน้าร้านไหนจะคนมาหิ้วอีก

โอ้ นี่ เราออกนอกกรุงไปนิดหน่อย โห ค่ะ

ใช่แล้วเอาใกล้นี่แหละคุณผู้ชมสัญหามาทานกันได้เลย
ครับ นี่ชื่อ TikTok เขานะ วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย ติ๊กต็อกกินไรดีวะอ่า ชื่อเขานะอ่านตามนี้เลย เขาก็พาพวกเราไปกินขนมบ้าบินชื่อดังสุดอร่อยที่อยู่ในจังหวัดนครปฐม ชื่อร้านคุณหนูบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ครับ
ตั้งอยู่ที่ตลาดล่างซอยเจ็ดองค์พระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐมนี่แหละ
คือทำกัน ไม่หวัด ไม่ไหวไหนจะหน้าร้านไหนจะ คนมา หิ้วอีก เราบอก ไว้แต่ ต้นนะ ร้านเนี้ยน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเลย ที่ทำให้ บ้าบิ่น fever จน คือคุณดูนะสัดส่วนของการ ห่อของ การคลุก เคล้า ต่างๆของส่วนผสมนี้มันดู เข้มข้น มาก
คือมะพร้าวมาเน้นเลยค่ะแล้วยังมีลักษณะไส้ด้วย
มีน้ำมะพร้าว ด้วย แถม มีน้ำมะพร้าวสดๆแบบนี้อีกด้วยค่ะ แต่ละวันขายดิบขายดีขายหมดเร็วมากนะคะเออ เหรอ
ใครอยากจะทานต้องรีบไปต่อแถวรอซื้อกัน ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้น
ดังนั้นเราให้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็พิกัดเอาไว้ใครอยากจองบางคนเขารับหิ้วนะ
อะผมว่านะใครจะรับฮิ้วก็รับไปเถอะแต่ผมรับนะ
รับกินนะคะ ใช่ รับกินอย่างเดียวเลยใครจะจ้างผมไปกินบ้างไปนะ
ช่วงนี้ตังค์ซื้อกินเองไม่ค่อยมี
กินฟรีไปได้หมด ไม่ต้องหันหน้ามา มีสักสองร้อยไหม มันยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลยแหม ขอบคุณสำหรับการ เออ
ติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืม
ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ